ที่กระบี่ฮะผัวเมียกำลังขับรถกลับบ้านปรากฏว่าไปเจอ คู่อริเก่า
ที่ใช้คำว่าคู่อริเพราะว่าอะไรเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ย
จะมีปัญหาขับรถเฉียวชนกันแล้วก็นึกว่าเคลียร์จบไปแล้ว
แต่เขาก็เคยทิ้งท้ายเอาไว้นะว่าอย่าให้เจออีกนะ
เจอรอบนี้เนี่ยนะครับกลายเป็นว่าผัวเมียคู่นี้ถูกตามไล่ยิงฮะ
ล่าสุดจับคนก่อเหตุได้แล้วตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ตำรวจภูทรเมืองกระบี่ฮะรับแจ้งจากผู้เสียหาย
บอกว่าคุณตำรวจมาดูเลยเนี่ยคนร้ายขับกระบะไล่ยิงรถของฉัน
แล้วดูสิร่องรอยเนี่ยเห็นรอยกระสุนไหมเนี่ยคุณตำรวจ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนราชพัฒนาครับตัวเมืองกระบี่
ร่องรอยบนรถไปเจอรอยกระสุนฮะ
เจาะเข้าที่ตัวถังด้านหน้ารถฝั่งซ้ายหนึ่งรู
คนขับและผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยในรถคันนี้คือผัวเมียกันนะครับ
เจ้าของรถนั่นแหละโชคดีไม่ได้บาดเจ็บนะฮะ
คนก่อเหตุทราบชื่อว่าชื่อในจุก
ยทะเลาะกันเรื่องของการเฉี่ยวชนก่อนหน้านี้ เมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมเองนี่ช่วงกลางเดือนแล้วใช่ไหมฮะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ เป็นแยกไฟแดงทางเข้าวัดถ้ำเสือ ห่างจากแยกประมาณ สองร้อย เมตร
ก็คือจุดที่รถของผู้เสียหายขับเบียดกันกับฝั่งของในจุก
แต่ถามชาวบ้านไม่มีใครกล้าพูดเรื่องนี้ครับกลัวความไม่ปลอดภัย
จากนั้นจุดที่อยู่ริมถนนราชพัฒนาที่ในจุกชักปืนยิงใส่รถของสองผัวเมียเนี่ย
ตรวจสอบแล้วพบว่าอ้าวคุณดูสิครับมีแต่ป่า ไม่มีกล้องวงจรปิดฮะ
เต็มไปด้วยป่าแล้วก็ไม่ได้มีบ้านคนด้วยอยู่แถวนี้นะครับ
โอเคตรวจสอบบนถนนแล้วยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเยอะ
ถามชาวบ้านก็ไม่มีใครกล้าพูดมากนัก
ไปตามความคืบหน้าที่โรงพักครับกลับไปที่สภ.เมืองกระบี่อีกครั้ง
พบว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกำลังตรวจร่องรอยเนี่ยฮะ ไล่เช็คหมดเลยครับ
ร่องรอยกระสุนปืนที่บริเวณตัวกระบะ นี่นะครับ ซึ่งถูกยิงเป็นรูหนึ่งนัด
แล้วก็ดูร่องรอยวิถีกระสุนของคนร้าย รวมไปถึงบริเวณตรงซุ้มล้อ
ด้านหน้าฝั่งซ้ายมีรอยเฉียวชนเกิดขึ้นด้วย เนี่ยครับก็ต้องค่อยๆไล่เช็ค
ผัวเมียผู้เสียหายก็คือเจ้าของกระบะคันนี้นายกรวิทย์อายุสี่สิบสาม
และนางสาวอชิระยา เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ขับรถกลับมาจากทำธุระในตัวเมืองกระบี่จะกลับบ้าน
ถึงสามแยกไฟแดงวัดถ้ำเสือเจอกระบะของคนร้ายก็คือฝั่งในจุกจอดรออยู่ครับ
พอเห็นรถของเธอขับตามมานี่นะฮะ แล้วก็แซงขึ้นหน้าไป
เห็นป้ายทะเบียนจำได้เลยเอานี่รถในจุกนี่นะ
เพราะเพิ่งจะมีปัญหากันการเฉียวชนเกิดขึ้นเมื่อแปดมกราคม
เห็นในจุกอายุสักยี่สิบ ยี่สิบห้าครับ
ลดกระจกรถฝั่งคนขับแล้วก็ชักปืนออกมายิงหนึ่งนัด
กระสุนเนี่ยเข้าที่ฝั่งซ้ายของรถเธอโชคดีไม่มีใครเจ็บฮะ
พี่ก็เห็นทะเบียนรถแล้วเพราะเสียงรถมันคุ้นใช่ไหมคะ
มันมันเป็นท่อดังเราหันไปดูแต่นึกในใจว่าคงไม่ใช่
แต่พอดูทะเบียนรถเอาใช่พ่อรถคันนั้นอีกแล้ว
เขาลดกระจกลงแล้วเขาเอาปืนออกมา แฟนบอกว่าหมอบลง
ผมตัดสินใจที่ว่าจะขับรถพุ่งเข้าไปหาเขาเพื่อที่ว่า
ถ้าเขายิงก็สามารถยิงได้แค่นัดแรกนัดที่สองก็ไม่สามารถยิงได้
สำหรับสาเหตุเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ทางตำรวจนั้นก็ได้มีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะ ทราบว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคือสองฝ่ายขับรถเฉียวชนกันก่อนหน้านี้
แล้วก็ตกลงเจรจากันไม่ได้ก็เลยมีการโต้เถียงกัน
นี่คือภาพเหตุการณ์ในวันที่เฉียวชนนะฮะ วันนั้นเนี่ยมีตำรวจนายหนึ่งพยายามเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย
เจรจาสองฝ่ายให้ใจเย็นลงแต่ก็ไม่เป็นผล คนก่อเหตุคือฝั่งในจุก
เคยพูดเหมือนขู่เอาไว้ไกล อย่าให้เจออีกนะ

ทีนี้เขาอาฆาตเขาไม่ยอมคุยเขาจะไป เงียบก่อนเงียบก่อนได้ไหมเงียบก่อนได้ไหม เงียบก่อนได้ไหม ได้ แต่เราจะคุยแต่เขาไม่คุยพี่ เขาลงมาทุบรถเราอย่างเดียว
เขาบอกว่าจะหมายรถคันนี้ไว้เจอไหนจะทำนะ
หนู ไม่เราพูดกันไว้ก่อนถ้าเกิดอะไรขึ้นกับรถหนูไงถูกไหม เออพูดกันไว้ก่อนว่า
ล่าสุดครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับตำรวจสภ.เมืองกระบี่ก็เลยนำกำลังไปจับกลุ่มตัวในจุกนะฮะ
ผู้ชายในคลิปนี้ คือคลิปเหตุการณ์เมื่อกี้เมื่อเก้ามกราคมที่เฉียวชนกัน
แม่ในจุกก็ลงมาปรามแล้วแต่ว่าเหตุการณ์มันก็ไม่คิดว่ามันจะลามมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้เนี่ยนะฮะ
ที่มีการขับรถตามแล้วก็ยิงกันนึกว่าจบแต่ก็ไม่จบ ไปจับตัวในจุกได้นะครับ
นายจุกหรือนายปากรอายุสามสิบเอ็ดครับอาชีพเขาเป็นช่างทำป้ายที่ร้านในตัวเมืองกระบี่นั่นแหละ
เบื้องต้นยอมรับยิงปืนใส่รถของสองผัวเมียนั้นจริง เพราะบันดาลโทสะ
ไม่พอใจตั้งแต่รถเฉียวชนกันแล้ว โดยตัวของเขากับแฟนเนี่ยมาเที่ยวกันในตัวเมืองกระบี่
กำลังจะกลับบ้านแล้วไปเจอกับคู่กรณีก็คือฝั่งผัวเมียคู่นั้นเนี่ย
โดยบังเอิญบริเวณสามแยกวัดถ้ำเสือ รถของฝั่งผัวเมียนั้น
กับรถของเขาขับแซงกันไปกันมาหลายครั้งจนเขาโมโหครับ
ตัดสินใจใช้ปืนสั้นแบบไทยประดิษฐ์บรรจุกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
ยิงใส่ไปหนึ่งนัด หลังจากนั้นก็ยังขับรถไล่ปาดกันไปกันมาอีก
ยืนยันไม่ได้ว่าต้องการจะไปวนเวียนแถวบ้านฝั่งผัวเมียคู่นั้นเลย
ผมไม่ได้ต้องการจะไปจับตาดูเฝ้าทำร้ายเขานะจริงแล้วผมใช้ถนนเส้นนี้
เพราะผมก็จะต้องกลับบ้านเหมือนกันมันเป็นถนนเส้นที่ผมต้องใช้อยู่แล้ว
ลองฟังฮะ วันนั้นผมขับช้าๆมันก็ขับช้าๆมันก็
ผมจะขับช้าเพราะว่าผมแซงไปแต่พออยู่แล้วมันก็แซงไปอีกอะ
ทีนี้มันกวนมันกวนแล้วผมบันดาลโทษะขึ้นมา
ถูกไม่ได้หวังเอาชีวิต ไม่ เพียงแค่ว่า ไม่กู้หรอก
ครับ เรายิงไปกี่นัด นัดเดียว
แล้วก็ในจุกเนี่ยนะฮะตำรวจคุมตัวไว้ที่สภ.เมืองกระบี่และแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะครับ

พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยผิดกฎหมาย
โดยจะยื่นคัดค้านการประกันตัวในชั้นศาลครับ
เพราะเกรงว่าจะไปข่มขู่ผู้เสียหาย
อ้าวเดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ